ม่า ในชุดสีแดงลงเล่นเกมที่สองนะครับก็ขึ้นนำก่อน หนึ่ง
นาทีสิบเจ็ด เกมแรกพม่าก็แพ้เวียดนามมานะครับ จากนั้น
นะครับในช่วงครึ่งหลังจากลวินโมอองครับ ก็ดูน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับ
ทางพม่าเจอกับทีมแข็งแกร่งอย่างอุสเบย์ด้วยแต่สุดท้ายอุซเบย์มาทวงคืนสอง
ประตูรวดนะครับจากทางโบบี้อับดิโซลิคอฟนะครับนาทีแปดสิบเก้าแล้วก็จุดโทษของทาง
ซาบิคิโลอูรินโบเยฟนะครับในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้าย โอ้โห จริงๆ พลาดสามแต้ม ครับ
เสียดายโดนท้ายเกมเลยนะครับทำให้เสมอ สองสอง ครับพม่า
เก็บได้หนึ่งแต้มโอกาสตกรอบค่อนข้างสูงครับขณะที่อุซเบกิสถานไปลุ้น
เข้ารอบในเกมสุดท้ายกับเวียดนามวันพรุ่งนี้ครับ